ใช่ค่ะสุดท้ายมาบอกว่าเดี๋ยวจ่ายคืนให้นะ

เรื่องนี้มันกลายมาเป็นประเด็นในโลกโซเชียลค่ะ
เพราะว่าในเพจต่างเขาก็มีการแชร์เรื่องนี้

จริงครูสาวคนนี้ก็เป็นการโพสต์เองด้วยซ้ำนะฮะ
ถ้าจะเอาจากข้อมูลของครูสาวก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะครูสาวโพสต์เองเลยประจานชายหนุ่มคนนี้เองเลย
ว่าชายหนุ่มคนนี้เขาเข้ามามีพฤติกรรมอย่างไร
ใช่ค่ะเพราะว่าฝ่ายผู้ชายคนนี้
เขายังค้างค่าแชร์อยู่
แล้วมีการบอกด้วยนะเดี๋ยวจะคืนให้ทั้งหมดเลย
บาทแต่ว่าขอนอนกับคุณครูคืนนึง

ที่มาเล่นแชร์เนี่ยเพราะว่าชอบครู
ถ้าเกิดคุณครูไม่โอเคจะผ่อนให้เรื่อยจนกว่าจะหมด
ครูตกลงว่ายังไงเดี๋ยวผมโอนให้เลยนะ
ครูก็บอกว่าโอนมาก่อน
แต่ผู้ชายคนนี้บอกน่าครูจะหลอกผมอีกแล้วสิ
ให้ผมโอนไปครูก็ไม่มาเจอผมล่ะสิ

ครูว่ายังไงผมโอนให้นะผมโอนให้จริง

แต่ครูผมขออะไรประมาณนี้เล่าหรืออยู่นั่นนะคุณ
ใช่ค่ะอยากให้ฟังสิ่งที่ครูเขาเล่าหน่อยละกันค่ะ

พอมาวันคืนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้
นะคะ ก็มีการปลดบล็อก แล้วก็ได้ถามเกดว่าเอ่อค้างหนี้เกดอะเท่าไหร่
เกดก็เข้าใจว่าอ๋อจะมาชำระหนี้หรือเปล่าก็เลยมีการแจ้งยอดหนี้ไป
แต่ก็คือมีการขอนอนด้วยเพื่อที่จะหลังจากนอนด้วยแล้ว
ก็คือจะโอนใช้หนี้ทั้งหมดให้อะค่ะ ครับ แล้วก็ใช้ข้อความไม่ดีก็เยอะ
ทีนี้เกดก็เลยรู้สึกว่าเออไม่โอเคแล้วก็เลยมีการโพสต์ลงหน้า
เฟสเพื่อเป็นการเตือนคนอื่นว่าแบบแบบนี้นิสัยไม่ดีมากเลย
เขาก็ได้มีการแคปข้อความบางส่วนไปโพสต์หน้าเฟซบุ๊คของตัวเอง ในตัว

คือน่าจะบิดเบียนข้อเท็จจริงมากเลยในลักษณะที่คนอื่นอ่านแล้ว
มองว่าเราขายบริการในลักษณะแบบนั้นเลยค่ะ ครับ
บิดเบือนข้อเท็จจริงของฝ่ายชายบิดเบือนยังไงรู้ไหมคุณ
ข้อความไปแล้วก็ไปตัดต่อเหมือนกับคุณครูเป็นฝ่ายเริ่ม
เออนะฮะคือฝ่ายชายเนี่ยเอาไปโพสต์ไว้ในโซเชียลเลยนะ
บอกว่าแหมให้ท่าผมเองมาอ้อยผมเองอ้อยก็คืออ่อยนะ
อ่อยผมเองแล้วก็มาทำแบบนี้อีก
แล้วก็มีการโพสต์ลงในโซเชียล
ทีนี้คนก็เข้าไปเข้าใจผิดคุณครู
แต่บางคนรู้จักคุณครูก็รู้นะครูสอนเด็กครูไม่ทำแบบนี้หรอก

คุณครูบอกว่าผู้ชายคนนั้นทำไม่ถูกต้อง
มาขอนอนกับหนูมาขอนอนกับดิฉันเอง
แล้วก็ยังเอาเรื่องของดิฉันไปโพสต์เสียหาย

แล้วครูก็เลยเอาข้อความของผู้ชายคนนี้โพสต์ประจานซะเลย

นี่ไงเลยถามว่าแล้วผู้ชายคนนั้นคือยังไง
เขาโสดหรือยังไงเปล่านะคุณผู้ชม
ผู้ชายมีเมียมีลูกแล้วด้วยซ้ำ
แล้วฝ่ายเมียของผู้ชายทักมาหาครู
ขอให้ครูลบโพสต์แล้วก็บอกครูอย่าเอาเรื่องเลย
เห็นกับครอบครัวเธอเนี่ยยังมีลูกเล็กอยู่เลย
เมียของผู้ชายคนนี้บอกว่าเดี๋ยวจะขอจ่ายจ่ายหนี้แทนสามีเองละกันค่ะ
เพราะว่าเมียของผู้ชายคนนั้นบอกว่าที่บ้านก็เปิดเป็นร้านขายของ
คนก็รู้ข่าวจากพวกที่ลงในโลกโซเชียลแล้วมันอับอายเขา

ใช่ค่ะ ที่ผู้ชายเนี่ยโพสต์โชว์รถมีรถมีเงินอะไรต่าง
นี่ไงคือเขาก็โพสต์เหมือนกับเป็นสมบัติที่พ่อแม่สร้างมาเนี่ย
คนก็เลยตั้งคำถามอ้าวมีตังค์นี่นะ
ทำไมมีตังค์ทำไมถึงไม่ไปยอมใช้หนี้ล่ะ
ทำไมไม่พยายามจ่ายค่าแชร์ล่ะ
ทีนี้เมื่อกี้คุณสืบสกุลบอกว่าบ้านเขาเปิดเป็นร้านขายของชำใช่ไหม
นักข่าวของเราก็ตามไปดูเหมือนกันค่ะ
ปรากฏว่าร้านขายของชำปิดนะไม่มีคนอยู่บ้าน
นักข่าวพยายามติดต่อกับผู้ชายคนนี้ติดต่อไม่ได้
แต่คนที่ติดต่อได้คือแม่ของผู้ชายคนนี้ค่ะ
คือพอคุยกับคุณแม่เนี่ยแม่บอกเลยนะ
บอกว่าเอาจริงนะลูกแม่ไม่รู้เรื่องเลยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
แม่ก็เพิ่งรู้จากสื่อนี่แหละไม่สบายใจเลย
แล้วเนี่ยเมื่อกี้ที่เห็นแม่ยกหูโทรศัพท์โทรหาเนี่ยนะ
แม่กำลังโทรหาลูกชายให้คุยกับผู้สื่อข่าว
แล้วพอคุยเสร็จแล้วเนี่ย ทางฝ่ายลูกชายเนี่ยก็ยอมรับผิด
แล้วก็ฝากขอโทษสังคมนะมีการบอกด้วยบอกว่า
ผมรู้เท่าไม่ถึงการผมไม่คิดว่าการที่ผมพิมพ์ไปเล่น
พูดไปเล่นเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตค่ะ
คุยเล่นกันปกติครับผม ไอ พอวันนั้นนี้ผมก็เลยแบบมาอยู่
อกเล่นนะครับ ครับ ก็คือมอสยืนยันว่าสิ่งที่พูดไปเนี่ยก็คือการเป็นการหยอก
ครับผมผมผมผมรู้เท่าไม่ถึงการนะครับว่ามันจะเป็นเรื่องขนาดนี้ครับ
อืมตอนนี้มอสมีอะไรที่อยากจะพูดกับสังคม บ้างไหมครับ
คือว่าผมก็ขอโทษแล้วกัน
ครับ อืม ครับผมผม ผมก็ ไม่ได้จริงจังตอนพูดไปอะครับ

มันก็อาจทำให้เราคิดคิดไปเองต่างนานาใช่ไหมครับ

ใช่ค่ะเมื่อกี้ฟังฝั่งผู้ชายนะคือหยอก
ผมไม่ได้จริงจังผมคุยเล่นปกติ
แล้วต้องถามไงว่าอีกฝั่งนึงเขาเล่นกับคุณ

แบบนี้ที่ต้องแจ้งความเรื่องถึงโรงพักแล้ว
เพราะว่ามันต้องแยกกันนะเรื่องของหนี้ของสินก็ว่ากันไป
นั่นอีกประเด็นหนึ่งส่วนประเด็นเรื่องของเอา เรื่องราวต่างไปโพสต์
ทำให้เธอเกิดความเสียหายมันอาจจะเข้าข่ายหมินประมาทหรือเปล่า
หรือว่าอะไรต่างแล้วก็พวกอะไรนะ
อะไรนะเราหรือจะมีขอร่วมเพศ ขออะไรนะอันนี้
อันนี้ที่คุณสืบสกุลบอกมันจะเข้าข่ายคุกคามทางเพศ
แล้วทีนี้คุณครูเขาบอกว่าก็กลัวไงกลัวชีวิตเธอชีวิตคุณครูจะไม่ปลอดภัย

แต่ว่าตัวผู้ชายมาทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะฮะ